เอาจริงนะก็ยังมีบางคนนะเห็นบอกเป็นเทศกาลก็อาจจะหยุดอาจจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็มี
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นคนขับรถกระบะหลุดโค้งแล้วชนเสาไฟฟ้ากับกำแพงบ้านหลังหนึ่ง
คุณผู้ชมบ้านหลังนี้บอกว่าเกิดเหตุบ่อยก่อนหน้าก็เพิ่งมีคนตายนะคะไปดู ครับ
ค่ะ
คือคงเสียหลักอะ คือดูแล้วเนี่ยจากภาพคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลัง ครับ
หนึ่งคุณผู้ชมดูนะคะมันเป็นจุดทางโค้งคุณดูคุณเห็นไหม
ตกโปรยปลายอยู่แบบนี้เกิดขึ้นที่ไหน
สามแยกบ้านท่าอยู่ค่ะที่อำเภอตะกัวทุ่งค่ะ
เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่ารถกระบะอีซูซูสีดำคันนี้
คือลักษณะหลุดโค้งพอหลุดโค้งเสียหลักปุ๊บ
ก็ไปอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนน
แล้วก็ไปพุ่งเข้าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น
มีคนเจ็บสองคนเลยนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งค่ะ
ชื่อนายพิสันภูไหมพรมอายุสามสิบสองปีเป็นคนขับ ครับ
อีกคนนึงนายนัทพัฒน์สุพรรณอายุห้าสิบเอ็ดปี

รถมันหมุนจนกลับด้านเลยนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ทั้งคู่เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าสอบถามเบื้องต้น
รู้ว่าเขากำลังเดินทางมุ่งหน้ากลับจากจังหวัดภูเก็ตมา

ฝนมันตกโปรยปลายมาตลอดในคลิปเราก็เห็น
จุดตรงนั้นเนี่ยที่มันเป็นจุดทางโค้งเนี่ย
เขาเสียหลักเพราะมันมีน้ำขังอยู่
แล้วกลายเป็นรถก็เลยหมุนค่ะ
สุดท้ายไปชนเข้าอย่างที่เห็นแบบนี้

ที่เขาได้รับความเสียหายเล่าแบบนี้บอกว่า
โอ้โหจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก

มีคนตายมาแล้วนะพี่ยุพดีบอกแล้ว
ร้องเรียนไปที่แขวงทางหลวงภูเก็ตแล้วนะคะ
แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ลงมาดูเลย

พุ่งเข้าบ้านของเธอก็อยากจะให้มาหาทางป้องกัน

มันโค้งแล้วก็ฝนตกถนนลื่นด้วย